เพื่อนบ้านกันหน่อยมีอยู่ไม่กี่เรื่องค่ะ
เรื่องที่จอดรถเอ่ยเรื่องที่ตากผ้า
เรื่องต้นไม้ใบไม้ยื่นเข้าไปในบ้าน
เหตุการณ์นี้เป็นปัญหาเพื่อนบ้านที่นครนายกนะคะ
เขาบอกว่าข้างบ้านผมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
เลี้ยงซะเยอะเชียและเลี้ยงมาสี่ปีไม่เห็นเคยทำความสะอาดเลย

ทานโทษนะคะกลิ่นขี้หมากลิ่นขี้แมวนี่แหละ
ปลิวเข้ามาเข้าในบ้านเขาเขาบอกโอ้โหมาแก้ให้หน่อย

คือร้อยเอกหญิงการพิชชาแก้วแกลมเอมอายุหกสิบปี

บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านสวนแสนศุกร์ตำบลบางปรากฏ
อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ร้องเรียนมาบอกว่าได้รับความเดือดร้อน

ไม่ถูกสุขลักษณะเอาซะเลย
อึฉี่เรียราดกลิ่นเหม็นฟุ้ง

อกจากนี้กลางคืนสัตว์เลี้ยงส่งเสียงร้องรบกวน

ร้อยเอกหญิงการพิชาบอกว่าซื้อบ้านหลังนี้
เพื่ออยู่อาศัยช่วงบั้นปลายชีวิต
แต่ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอความทุกข์

ที่ผ่านมาเคยคุยกับเจ้าของบ้านไปตามตรงนะ

แจ้งอบตก็เห็นส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บมากวาด

แต่ไม่เห็นไปแก้ไขต้นเหตุก็คือในบ้าน

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขให้ด่วนนะคะ

กลิ่นแมวกลิ่นเยี่ยวแมว
กลิ่นแรงมากเลยน้องเนี่ยบ้านห้องอยู่ตรงนี้
ปีมานี่ไม่เคยแก้ไขปรับปรุงเลย
แล้วกลางคืนแมวร้องแบบโหยหวนแมวกัดกันเรื่องหนึ่ง

พี่สงสัยมากไอ้ตอนแมวร้องตัวเดียวร้อง
แบบร้องตัวเดียวเนี่ยมันร้องยังไง
มันโดนเหมือนโดนเชื่อดหรือเปล่า
ที่อยู่สูงสุดที่แบบที่ช่วยพี่ได้
ให้เข้ามาเรื่องแมวเนี่ยมาพูดว่า
ให้เอาขยับขยายไปไหนหรืออะไรเนี่ย
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปบ้านที่เลี้ยงแมวนะคะ
ก็ไปเจอว่ามีการกางผ้าใบสีดำไว้ที่หน้าบ้าน
มีแคร่วางถุงอาหารสัตว์

มีหมามีแมววิ่งเล่นอยู่นอกบ้านนะคะ
ก่อนจะหอบถุงเดินขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยค่ะ
สำหรับเจ้าของบ้านทั้งสองหลังนี้นะคะ
อยากชี้แจงข้อที่จริงสามารถติดต่อกลับมาได้ค่ะ
แก้ไขปัญหาไปพร้อมกันนะคะ